คุณผู้ชมเราเชื่อกันว่าถ้าเราช่วยเหลือคนอื่นนั่นคือการทำดีถูกไหมคะ

เขาก็เลยไปยกรถขึ้นมาให้เท่านั้นแหละค่ะ
เพื่อนบ้านนะคะวิ่งถือจอบมาเลย
แล้วก็ตีหัวเขาจนเขาต้องเย็บสิบเข็ม
ทุกวันนี้ยังงงอยู่ว่าเอ้าช่วยยกรถแล้วทำไมโดนตี
ห้องนี้เป็น
เขากูเอาแล้วเขากูเอาแล้ว

You got it?

เอาก็ กินได้ ต้องไปยังไง
นี่คุณผู้ชมคือภาพกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้หมดเลย

ฟาดเอาฟาดเอาจนเนี่ยคนเจ็บเขาล้มแล้ว

หยุดเลยแล้วเห็นคนเสื้อชมพูสดที่วิ่งมาไหมคะ
นั่นลูกชายคนที่ถือเสียมอยู่
วิ่งมาห้ามบอกพอได้แล้วพอได้แล้ว
ไม่รู้ตรงปลายมันมีเหล็กมีอะไรหรือเปล่านะเด็ก
แต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้แทงนะเขาฟาดแต่ฟาดนี่ก็เจ็บนะ
คุณแต่เสียมันก็คือมันก็คือเหล็กอะค่ะตรงปลายอะ

ก็นี่เขาหัวแตกเย็บสิบเข็มอะคนเจ็บอะ

ยังไม่หยุดจังหวะที่ลูกออกมาห้ามแล้วใช่ไหม
เขาก็จะเดินแยกย้ายแล้วยังตามมาอีกเหมือนจะตีอีก

เหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบธันวาคมห้าโมงเย็น
ที่บ้านหนองนาแซงในจังหวัดชายภูมินะคะ
วันนี้ทีมข่าวเราได้คุยกับนายวิชัยสมนาแซง
คนเจ็บอะค่ะคนที่ถูกเสียมฟาดเอาฟาดเอาเมื่อกี้นะ
เขาบอกว่าเรื่องเป็นอย่างนี้
แรกเริ่มเลยเนี่ยเขานั่งดื่มกินอยู่ที่บ้านพี่สาว
จังหวะจะกลับบ้านเห็นมอเตอร์ไซคันหนึ่งล้มคว่ำอยู่
ก็เลยช่วยยกขึ้นแล้วสองพ่อลูกที่ไล่ตีเขาเนี่ย
ก็เดินมาแล้วปรีเข้ามาทำร้ายเขา
จบไปละหนึ่งแมทแยกย้ายเขาก็เลยกลับบ้าน
แล้วต้องผ่านบ้านสองพ่อลูกอีกครั้ง
ตอนจังหวะเดินผ่านบ้านสองพ่อลูกรอบที่สองนี่แหละ

คือคนพ่อวิ่งเอาเสียมมาแล้วฟาดเอาฟาดเอาแบบนี้เลย
เขาบอกว่าเขาอุตส่าห์หาไม้ใกล้มาป้องกันตัวมาสู้แล้วนะ
แต่สุดท้ายก็ยังโดนตีจนเนี่ยมีแผลยาวต้องเย็บเป็นสิบเข็ม
พอรักษาตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยพาไปแจ้งความที่สพเมืองชายภูมิ
ดำเนินคดีกับสองพ่อลูกคู่นี้

สองพ่อลูกคู่นี้พอตรวจสอบไปอ้าวมีประวัติเหมือนกันนะคะ

เขาบอกก่อนหน้านั้นปีที่แล้วสิงหาคม
ปีนหลังคาเพื่อนบ้านแล้วก็ปลาขวดเบียร์ปลาไข่ใส่บ้านเพื่อนบ้านครับ
นอกจากนี้เคยโพสต์เฟซบุ๊กขู่ฆ่ายกครัวด้วย

ซึ่งหลังเกิดเหตุทุกคนก็ไปแจ้งความไว้นะคะ

คดีก็ไม่คืบหน้าสักทีจนเนี่ยปีใหม่แล้ว
เพื่อนบ้านก็เลยไม่มีใครกล้าไปแจ้งความเลย
เพราะรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเขาจะมีแบ็คดี
หรือว่าเขาจะมีผู้สนับสนุนที่ใหญ่
ทำให้คดีมันไม่คืบหน้าอะไรขนาดนี้

เขาบอกว่าไม่มีใครถูกดำเนินคดีเลย

พยายามจะขับรถชนต่างนานา
อันนี้ต้องฝากตำรวจสพที่ชัยภูมิด้วยนะคะ
เป็นตำรวจสพนนาแซง